เรามาลองนับนิ้วดูนี่กลางเดือนธันวาคมแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็มกราคม กุมภาพันธ์ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ครับ
นี่คือไม่ถึงสามเดือนแล้วนะคะที่เราจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งกัน
คนไทยที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์จะได้ใช้สิทธิ์กัน
มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าคนที่มีสิทธิ์ในการจะออกไปเลือกตั้ง
หรือคนที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยเป็นใครแบบไหนอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันจากรายงานคู่มือเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยรัฐทีวีค่ะ ตามกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดไว้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จะต้องมีสัญชาติไทย ถ้าบุคคลใดได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ
ต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี
มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง
ซึ่งถ้าเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ใครที่เกิดก่อน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ถือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน นับถึงวันเลือกตั้ง
แต่หากเป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เนื่องจากมีเหตุผลอันสมควร
จะต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อบุคคลซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งไว้ในแต่ละเขตเลือกตั้ง
ภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งหรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้ง
หากไม่แจ้งก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆ
เช่นยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นเวลาสองปี